ส่วนช่วงนี้นะคะมาดูการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

โดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมวันนี้
เตรียมที่จะเสนอให้ที่ประชุมนะคะ
อนุมัติการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีส้ม
สายตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี
หลังจากที่รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

ส่วนอีกหนึ่งกรณีค่ะนายกรัฐมนตรี
หลังจากนี้จะเป็นศูนย์กลางบริหารภาครัฐสำหรับประชาชนค่ะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
จะมีการรายงานสถานการณ์ภัยแรงให้ที่ประชุมได้รับทราบ
รวมถึงรายงานสถิติยอดอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานให้ที่ประชุมได้รับทราบเช่นกันค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

หลัดกระทรวงวัฒนธรรมนำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานมหากรรมวัฒนธรรมรัฐนโกศิลป์
ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
พร้อมกับชมการแสดงการละเล่นกระอ้วแทงควายค่ะ
โดยระหว่างที่มีการชมการแสดงนั้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการนำหอกมาแทงควาย
และเชิญนักแสดงชาวอินเดียมาร่วมการละเล่น
และระบุว่าเป็นการผสมผสานของสองสัญชาติค่ะ
ซึ่งการแสดงกระอ้วแทงควายนะคะ
ก็เป็นการละเล่นของชาวทวายหรือชาวพม่าหรือมอนค่ะ
ไปฟังบรรยากาศกันค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดตัวบริการใหม่

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่า
พลิเคชันนี้นะคะถือเป็นการเผยแพร่งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้า
ในรูปแบบใหม่เพื่อให้เกิดความโปร่งใส
และเชื่อว่าจะทำงานให้รวดเร็วขึ้น
รวมถึงบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐให้ทันสมัยค่ะ
ราชการก็มีการบูรณาการอย่างแท้จริงอย่าพูดแต่ปากว่าบูรณาการบูรณาการไม่ใช่ต้องทำแบบนี้แล้วสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางเนี่ยจะเป็นคนไล่รายละเอียดว่า
ไหมล่ะ มีปรับย้ายปรับอะไรแต่จะไปว่าเขาผิดทั้งหมดเพราะมันยังไม่เข้าครบกระบวนการ เพียงแต่มีคนให้ข้อมูลมาอะไรมามีการ แจ้งมาหน่วยงานผู้นี้ผมเป็นผู้ที่ อนุมัติเท่านั้นเอง
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็จะมีการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ที่มีที่อยู่อาศัยในรูปแบบของการให้เช่า
ในโครงการบ้านประชารัฐค่ะรวมถึงความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มสายตะวันออก
ช่วงศูนย์วัฒนธรรมมินบุรีค่ะระยะทางประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งกระทรวงคมนาคมจะเสนอให้ที่ประชุมอนุมัติโครงการ
หลังการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยปรับลดค่าก่อสร้างงานโยธาลงค่ะ
รวมถึงนำเสนอการดำเนินงานรองรับการถ่ายโอนภารกิจหลักด้านการบริหารจัดการกลุ่มลุ่มน้ำ
จากคณะกรรมการแม่น้ำโขงให้กับประเทศสมาชิกค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็จะมีการรายงานถึงสถานการณ์น้ำ
และการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนในฤดูฝนที่จะถึงนี้นะคะ
และรับทราบตัวเลขอุบัติเหตุช่วงเจ็ดวันในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ในปีนี้ที่มีสถิติอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ
และหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
ซึ่งต้องจับตานะคะในประเด็นการแต่งตั้งบุตรชายของพลเอกปีชาจันโอชา
เข้ารับราชการทหารนะคะซึ่งทางพลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกปีชาก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ
แล้วก็เหลือเพียงนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลานชายของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานหลังจากช่วงเทศกาลสงกราน
หลายคนก็จับตามองทั้งวาระรวมทั้งการจะออกมาพูดหรือไม่นะคะ
สำหรับกรณีที่หลานชายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
ได้เข้ารับราชการเป็นทหาร